เคย
อาเก้าอี้จักรยานรอ นิพพานหนึ่ง
รวมเป็นคุณนวโลกุตตรธรรมเก้าประการ
ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญ
เทพเทวาเจ้าทุกทิศทุกราศีจงเสด็จมาช่วยเชิดชู
ป้องกันภัยขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จทุกประการ
ในพิธีบวงสรวง
การสร้างประวัติภาพยนตร์ประวัติคำชะโนด
ถวายเครื่องราชบรรณาธิการเสริมบารมี
ขอเหล่าเทพเทวา
นาคานาคีนาโคทั้งสามแดนโลกธาตุ
สวรรค์ มนุษย์ บาดาล
มาพร้อมอวยพรชัยณบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ปูกับย่าเหรอ เออ พอพอเอาพอพอ พ่อเหรอ เขาบอกว่าแค่สอง ฟังผลงานหรือยัง นี่ ลูกสาวพี่เซ็ตเล่นหนังผมไปนี่
ขอบริการณ์จากโปรโลทุ่กมาพิสูจน์
ขอบริการณ์หน้าเห็นเป็นเก่า